ต่อที่เรื่องราวดีระหว่างการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
มีการทำข้อตกลงร่วมกันในงานด้านการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่
เพื่อประสิทธิภาพในการลงทุนของทั้งสองหน่วยงานติดตามจากรายงาน
การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการวิจัย พัฒนานวัตกรรมและทดสอบ
เพื่อนำไปสู่การพัฒนาความร่วมมืออันดีระหว่างทั้งสองหน่วยงาน
และเพิ่มประสิทธิภาพของการลงทุนด้านงานวิจัย
สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
การที่เราได้มีการร่วมมือกันเนี่ยอันที่หนึ่งเราลดค่าใช้จ่ายนะครับส่วนที่สองในเรื่องของ พูดถึงเรื่องของการ สร้างตั้งตั้งงบประมาณเพื่อที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามีการตั้งงบประมาณซ้ำซ้อน
ในบางเรื่องบางอย่างที่คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งสองคันพร้อมกัน
แล้วก็จะใช้สินทรัพย์ร่วมกันอันนั้นก็เป็นส่วนที่สอง
การไฟฟ้าทั้งสองแห่งเป็นการไฟฟ้าจำหน่ายนะครับ
ที่ท่านผู้ว่านครหลวงบอกว่าที่จริงภารกิจก็เหมือนกัน
พนักงานวิจัยโจทย์ต่างปัญหาต่างในองค์กรเนี่ย
ในด้านการจ่ายไฟเนี่ยก็ปัญหาคล้ายกัน
เราสามารถร่วมกันทำวิจัยได้นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนการวิจัยกันได้นะครับ
ขอบเขตความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นนี้ประกอบด้วย
แลกเปลี่ยนข้อมูลในด้านองค์ความรู้ของทั้งสองหน่วยงาน
ทดสอบระบบไฟฟ้าและเทคโนโลยี
ตลอดจนความร่วมมือในด้านการพัฒนาบุคลากร
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้ไฟฟ้า
และดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศ
ให้เข้ามาลงทุนพัฒนาเศรษฐกิจสู่ความมั่นคงอย่างยั่งยืน